กันเต็มไปหมดเลยดังนั้นต้องหาความเขาเรียกความเด่น
หาความเด่นขายธรรมดาโลกไม่จำลูกค้าไม่สน
ก็เลยต้องมีการติดปีกไม้ด่างไลฟ์ขายฮะ
ตอนนี้ค้างอยู่
ยังไม่ถึงวันเลยนะ
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยอะ

นะฝั่งอีสาน

ครับผม
โอ้ยไม่สงสารกูเลยนะ

ซื้อหนึ่งเต้นสิบฮะ
ซื้อต้นเดียวนี้เขาเต้นเป็นสิบเพลงเลย

มาจากเฟซบุ๊กอ่านว่าอะไรอะ

อ่านผิดช่วยไปมะเงกคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้
อ่านยากเหลือเกินนะครับ เขาเต้นแบบนี้เพื่อที่จะขายไม้ด่างฮะ ค่ะ
และขายธรรมดาโลกไม่จำและตอนนี้คนขายไม้ด่างกัน
เยอะเหลือเกินจึงจำเป็นต้องสร้างจุดเด่นสร้างซิก
Nature ของตัวเอง โดยการเอาไม้ด่างมาติดเป็นปีกนางนางฟ้า
พอติดเป็นปีกนางฟ้าก็เต้นด้วยลีลาแบบนี้คนแห่แหนเข้ามาอุดหนุนห้าต้น อะไร
นะ กูเต้นจนเหนื่อยแล้วนะช่วงนี้อย่างนี้แหละนะถ้าหากขายไม้ด่างแบบต้นรา ห้าต้น
โป่งน้ำร้อนมาไลฟ์ขายไม้ด่างนะครับ
เพราะดีแล้วเหตุการณ์นี้ถ้าพี่เขาขายกระด้งเนี่ย
แล้วติดอยู่ปีกข้างหลังนี้รับรองว่าเป็นผีกระหังบินไปแล้วล่ะ

โควิดชีวิตต้องสู้จริงขายไม้ด่างธรรมดา
โลกไม่จำเลยต้องทำแบบนี้ขายแบบนี้ฮะ